ยังอยู่ที่เรื่องของแม่และเด็กค่ะ
เชื่อว่าหลายคนนะคะลูกเนี่ยติดมือถือ ติดแท็บเล็ต อ่า ติดโทรศัพท์
วันนี้นะคะมีเรื่องราวที่คุณแม่ท่านหนึ่งที่จังหวัดสงขลา
เขาแชร์ออกมาเป็นวิธีการจัดการกับลูกตัวน้อยที่ติดมือถือ

จัดการอย่างไร โอ้โหตาดำปีเลยอะ

ไปทาตาของลูกตอนที่ลูกหลับ
หลังจากที่หลับไปหลังจากเล่นโทรศัพท์มือถือ

และลูกตื่นตื่นขึ้นมาเป็นไงฮะ
ตกใจตัวเองร้องไห้
แล้วก็ถามแม่ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง

ก็เล่นมือถือเยอะเนี่ยไม่หลับไม่นอนไม่พักไม่ผ่อน
ตามันก็เลยดำ ลูก
แล้วหลังจากนั้นน้องคนนี้บอกว่าไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้ว
มือถือไม่เอาแล้วกลัวตื่นขึ้นมาแล้ว
ใต้ตาดำเป็นหมีแพนด้าแบบนี้นะคะ
คุณแม่ท่านนี้นะคะโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
ชื่อว่าโซลี่การดีเป็นคุณแม่ที่จังหวัดสงขลานะคะ
แชร์วิธีจัดการกับลูกตัวน้อยที่ติดโทรศัพท์มือถือ
ย้ำว่าติดโทรศัพท์มาก
ก่อนหน้านี้พยายามเล่นมาหลายวิธีแล้วแต่ว่าไม่ได้ผลนะคะ
ก็เลยคิดวิธีนี้ออกเอาอาเชโดมาทาตาของลูกน้อย
และอย่างที่บอกไปตื่นมาตกใจ
สรุปเลิกเล่นได้ผลค่ะเธอบอกแบบนี้
ลองแล้วได้ผลลูกเล่นโทรศัพท์แล้วก็ติดแฮชแท็ก
สงสารและอดขำไม่ได้
คุณแม่หลายคนเห็นโพสต์แล้วนะแชร์

แล้วก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น

เมนต์เนี่ยไม่ได้มาเฉพาะลักษณะของตัวหนังสือนะ
มาเป็นภาพคือเอาไปทำตามกันเนี่ยนะคะ
คอมเมนต์หนึ่งหมื่นหกพันกว่าคอมเมนต์

แค่ส่งภาพมาแชร์กันเท่านั้นอีกนะคะ
แต่ว่าเขาก็มีบางคนแหละไม่เห็นด้วยกับวิธีนี้
บอกไม่อยากให้ไปหลอกเด็กเลยเพราะเดี๋ยวเด็กเขาจะฝังใจ
ต่อไปถ้าเขารู้ความจริงนะว่าคุณแม่หลอกเขา
ถ้าคุณแม่ไปเตือนอะไรหลังจากนี้ไปเขาจะไม่เชื่ออีกแล้ว
เป็นจิตวิทยาดูแลเด็กมันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเหมือนกัน
แต่ว่าอันนี้ก็เชื่อว่าคุณแม่คงใช้วิธีมาเยอะแล้ว

วิธีใครก็วิธีใครแต่ดิฉันใช้วิธีที่แบบตกลงกันกับลูกเลย
ว่าเราให้เวลาถึงแค่นี้นะถึงเข็มยาวถึงเลขเจ็ดคืนนะลูก

เขาจะได้รู้ว่าเขาควรจะเล่นได้มากน้อยขนาดไหน

อ่านะคะลองดูคุณผู้ชมค่ะ